คนร้ายทำทีไปซื้อสร้อย
แล้วบอกว่าตั้งใจจะซื้อให้แฟนเอาขอถ่ายรูปดูหน่อย
จังหวะที่คนขายทองหันหลังไปหยิบเส้นอื่นมาให้

เส้นเส้นละสองบาทไปแบบเนียน

อันนี้เป็นมุมที่เขากำลังคุยกันอยู่ว่าอยากได้แบบไหนยังไง
อยากได้ทองไปให้แฟนหน่อยนะขอเลือกไลน์หน่อย
เลือกไลน์ขอดูอ้าวเดี๋ยวขอถ่ายรูปไปให้แฟนหน่อย
หยิบมือถือมาเหมือนจะถ่ายรูป

ที่คนขายเนี่ยนะเขาหันหลังไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนี่
โอ้โหคือตอนแรกหยิบมาให้ดูสองเส้นแล้วนะ
คนร้ายก็ทำเป็นเลือกสองเส้นแล้วคนร้ายก็บอกว่า

ตัวเจ้าของร้านบอกว่านี่มันเป็นสันดาลโจร
ซึ่งคนร้ายเนี่ยนะดูแล้วเนี่ยอายุน่าจะไม่เกินสามสิบปีคุณผู้ชม
คล้ำหน่อยสูงประมาณ๑หกสิบห้าเซน
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
รองเท้าแตะสวมหน้ากากอนามัย
ซึ่งพอคว้าทองแล้ววิ่งออกไปเลยเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสก็ต้องเข้าตรวจสอบค่ะ
นี่คือที่ร้านห้างทองสิริมงคล
อยู่ที่ถนนสามัคคีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี
ก็ไปเจอกับเจ้าของร้านทองเสื้อสีส้มนี่แหละค่ะ
คือนางจิราพรกิจประเสริฐสกุลอายุหกสิบหกปี
บอกแบบนี้ตัวฉันเนี่ยนะนั่งอยู่ในร้านกับสามี
ปรากฏว่าคนร้ายมาทำทีเหมือนกับขอเลือกดู
ร้อยคอทองคำสองบาทก็หยิบออกมาให้เลือกสองลาย
คนร้ายบอกว่าเออเดี๋ยวขอถ่ายรูปไปให้แฟนเลือกไลน์ดีกว่า
แล้วช่วยเอาลายใหม่มาให้ดูหน่อยได้ไหมลายนั้นบนสุด
คุณผู้ชมมันเหมือนกับเส้นบนมันก็มันก็เส้นใหญ่เส้นโต
ทีนี้จังหวะที่เจ้าของร้านหันไปหยิบให้นี่แหละ
คนร้ายฉวยโอกาสเลยค่ะคว้าไปเลยสองเส้น
น้ำหนักรวมเนี่ยสี่บาทนะเพราะว่าเส้นละสองบาทก็แสนนึงอะค่ะ
ทราบหมายเลขทะเบียนที่จอดเอาไว้ใกล้ร้าน
แล้วก็ขี่หนีไปทางปากซอยสามัคคีประชาชื่น
เจ้าของร้านให้สามีวิ่งตามสามีก็ตะโกน
ขโมยทองขโมยทองขโมยทอง
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
นี่ไงขณะประตูร้านทองล็อกแต่ว่าอีเจ้าโจรเนี่ยมันยังเปิดประตูออกไปได้
ทีนี้ค่ะพอเกิดเหตุออกไปแล้วเนี่ยนะตำรวจก็วิทยุสกัดจับคนร้าย

เดี๋ยวจะต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
เพื่อตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
เพราะว่าคนร้ายหนีออกไปทางปากซอยสามัคคีด้านประชาชื่น